ความคืบหน้าของคดีหวย สามสิบ ล้านกันหน่อย
หลังชีวิตตอนนี้ประสบพบเจอกับพายุโหมกระหน่ำมรสุมโหมกระหน่ำเลยนะฮะ
ขณะที่เมื่อวานนี้นายแผนพร้อมกับทนายสุกิต
ก็เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน

นายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยมหรือว่าแผน
พร้อมด้วยดรสุกิตภูลศรีเกษมที่ปรึกษาด้านคดีความ
เดินทางมาให้ปากคำพนักงานสอบสวนกองปราบปรามนะครับเพิ่มเติมตามหมายนัด
หลังจากตกเป็นผู้ต้องหาให้การเท็จจากกรณีเป็นพยานคดีหวย สามสิบ ล้าน
โดยอ้างว่าเห็นร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลหยิบลอตเตอรี่
นายแผนบอกว่ามาให้การเพิ่มเติมในประเด็นเดิมที่ยังให้การไม่ครบถ้วน
รวมถึงได้นำเอกสารมาให้พนักงานสอบสวนพิจารณาเพิ่มเติมด้วยนะครับ
โดยพนักงานสอบสวนจะนัดมาสอบปากคำอีกครั้งในวันจันนี้คือวันพรุ่งนี้นะฮะเก้าเมษายน
แล้วก็ยังคงยืนยันคำให้การเดิมที่เคยให้ไว้แต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
ถามถึงคำพูดของครูปรีชาที่ครูปรีชาบอกครูปรีชามีพยานใหม่ และเป็นพยานคนสำคัญ
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าแผนใช่คุณหรือเปล่า
ที่จะเป็นพยานคนสำคัญพยานใหม่ของครูปรีชา
นายแผนตอบเรื่องนี้เหมือนกันนะฮะฟังเสียงของนายแผนนะฮะ
นายแผนตอบนะฮะว่าผมไม่ใช่ตัวละครใหม่ของฝ่ายครูปรีชานะครับ
แล้วก็รายละเอียดทั้งหมดอยู่ในสำนวนไม่สามารถเปิดเผยได้
จนถึงวันนี้ยอมรับว่ามีความกลัว
แต่ได้ทีมทนายมาช่วยทำให้รู้สึกดีขึ้นนะครับ
จากนั้นทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเดินทางไปที่วัดบุญศรีมุณีกร

หลังทราบว่านางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัยหรือฟ้า
ตั้งใจมาบวชชีพรามที่วัดแห่งนี้
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับ

หลังจากถูกนายอาชิริยะแจ้งความดำเนินคดีฐานกระทำผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ว่า
หากนายอาชิริยะอยากทำอะไรก็ตาม
ขอให้ปล่อยไปหรืออยากทำอะไรก็ทำไป
ซึ่งเธอนั้นจะจัดการในส่วนของตัวเธอเองก่อน
รวมทั้งไม่คิดจะแจ้งความดำเนินคดีใครแล้วนะครับ
ซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยได้รับความเป็นธรรมจากตำรวจเลย
เธอก็จะเดินหน้าไปฟ้องศาลอย่างเดียว

เพราะสารเป็นที่พึ่งสุดท้ายของเธอแล้วนะครับ
ฟ้ายังบอกถึงสาเหตุการบวชในครั้งนี้
บอกว่าเพราะตั้งแต่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดี
ทำให้ได้รับผลกระทบอย่างหนักในชีวิต
และคิดว่าสิ่งที่คนทั้งประเทศมารุมด่าเธอ
คงเป็นเพราะเวรเพราะกรรมของเธอเอง
ที่ติดมาตั้งแต่ชาติปางก่อน

เขาถึงมาตามทวงคืนเอาในชาตินี้นะครับ
อาจจะไปเกี่ยวกรรมหรือว่าไปกระทำเขาในอดีตชาติ

ในชาตินี้เราก็โดนแบบค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสเอาการเลย

ไม่ว่าเราจะพูดอะไรก็ตามมันไม่มีคนเชื่อ
เพราะงั้นเนี่ยอาจจะเป็นวิบากรรม
มันรวมตัวมาแล้วทวงเราทีเดียวหรือเปล่า
เราก็เลยว่าเออปีนี้มันก็ชงด้วยอะไรอย่างนี้

ก็เลยกะว่าเดี๋ยวคืนนี้มานอนวัดคืนนึง
แล้วก็เดี๋ยวทำวัดเย็นกลางคืนก็สวดมนต์อุทิศบุญไป
คือบวชเนี่ยไม่ได้ครับแค้นใจนะคะ

ก็จะไปถือศิลป์ประจำอยู่แล้ว
แล้วก็ปีนี้มันเป็นอะไรที่ชงใหญ่ด้วย
ก็คือว่าพอสอเกิดเราเนี่ย

แล้วก็กะว่าปีนี้เดี๋ยวจะบวชอีกครั้งหนึ่ง

แต่ก็ที่ตั้งใจไว้ว่าจะไปวัดล้านตองที่เชียงใหม่

ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่เราสบายใจเราก็จะมา นะครับ
ภายหลังจากให้สัมภาษณ์กับสื่อไทยรัฐเสร็จ

ศีลแปดเพื่อให้เกิดความสงบสุขทางกายและจิตใจ

เพื่อเตรียมไปยื่นหนังสือที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

และประพฤติมิชอบกลางในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับ